บริการล้างรถสะอาดเอี่ยมเลยค่ะแถมโปรโมชั่นนะคะล้างฝนตกปั๊บกลับมาล้างฟรีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสานะคะ
วันนี้จะมาอัปเดตสภาพอากาศให้กับคุณลูกค้าได้ฟังกันนะคะเพราะว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้ฝนตกเหลือเกินค่ะ
ดังนั้นนะคะเราจะต้องมารายงานให้ทราบกันว่าใครจะต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมอย่างไรกันบ้างค่ะ
บอกข้อมูลเอาไว้ว่าช่วงนี้จะมีลมนะคะลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดขึ้นมา
มีกำลังแรงมากขึ้นส่งผลให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
ขณะเดียวกันค่ะก็มีหย่อมฝนนะคะที่ทำให้เกิดฝนตกทางตอนบนของประเทศไทย
ภาคเหนือภาคอีสานเพราะฉะนั้นรวมแล้วทั่วทุกภาคของประเทศไทยจะมีฝนตก
ตกหนักกระจายกันไปบางจุดนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นที่รุ่มต่ำ
หรือพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะเยอะดังนั้นนะคะให้มองเป็นโอกาสดีค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการใช้น้ำให้กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้กันด้วย
ส่วนการคาดการณ์สภาพอากาศวันนี้ถึงสิบสองกรกฎาคม
ภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งนะคะก่อนที่จะมีอากาศร้อนฝนก็จะตกลงมา
ก่อนมีฝนอากาศก็จะร้อนอบอ้าว
ส่วนพื้นที่เสี่ยงก็คือพื้นที่รุ่มต่ำนะคะ
ให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ
สำหรับภาคกลางภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองมากหน่อยนะคะ
ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งนะคะ
ระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
พื้นที่รุ่มใกล้น้ำไหลผ่านเนี่ยก็ต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลัน
ดินโครนถล่มด้วยส่วนภาคตะวันออกจะมีคลื่นสูงประมาณสักสองเมตรนะคะ
ตกประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่จะตกหนักบางแห่งนะคะ
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรขึ้นไป
เพราะฉะนั้นเรือเล็กงดออกจากฝั่งเรือระมัดระวังกันด้วยค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งบางจุดนะคะให้ระมัดระวังลมพัดแรงและปัญหาน้ำท่วมรอการระบาย
รวมถึงป้ายโฆษณาหรือต้นไม้หักโค้นทำความเสียหายกันด้วยนะคะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมช่วงนี้ฝนมันตกนะคะอุบัติเหตุก็มา
เพราะฉะนั้นให้เคารพกฎจราจรขับรถด้วยความระมัดระวังตรวจเช็คสภาพรถของเรา
รวมถึงเช็คสภาพอากาศกันทุกวันด้วยวันนี้ต่อรอไปรับลูกค้าก่อนนะคะ
เพราะว่าดูเหมือนว่าจะมีลูกค้าสนใจโปรโมชั่นนี้กันอยู่เยอะเลยทีเดียว
แล้วมาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้ใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ